อุบัติเหตุบางครั้งก็เกิดจากเรื่องของสภาพฟ้าฝนเหมือนกันนะคะ
สนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างต่ำนะคะ
เกิดเหตุฝนตกถล่มที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง

จนทำให้ซุ้มเหล็กขนาดใหญ่ล้มลงมาทับรถบรรทุก

ลมแรงนานกว่าครึ่งชั่วโมงซุ้มโครงเหล็กขนาดใหญ่ความสูงหกเมตร
ต้านกระแสลมและฝนไม่ไหวถล่มลงมาทับรถบรรทุก
รถบรรทุกคันนี้เป็นรถบรรทุกวัสดุก่อสร้าง
จะเตรียมมาส่งที่โครงการก่อสร้าง
ด้านหน้าของรถได้รับความเสียหายนะคะคนขับบาดเจ็บและยังไปทับปิดถนนสายควนทองศรี
ตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรังด้วย
หลังจากเกิดเหตุคนงานเกาะสร้างก็มาช่วยกัน
เอาคนที่ขับรถบรรทุกออกมาจากรถแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันตังนะคะ
หลังจากที่ลมน้อยลงฝนซาลง
เจ้าหน้าที่อบตบางเป้าส่งทีมช่างมารื้อถอนซุ้มโครงเหล็กขนาดใหญ่ออกไปจากถนน
เพราะถนนสายนี้เป็นถนนที่รถบรรทุกจะลำเลียงสินค้าไปที่ท่าเรือของกันตัง
โดยพบว่ามีรถบรรทุกจอดรอยาวเป็นแถวเลยค่ะเพราะว่าโครงเหล็กตอนนี้ขวาง
ในช่วงนั้นนะคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ขวางถนนอยู่
โครงเหล็กที่พังลงมาพบว่าฐานรากไม่แข็งแรงพอลมพัดต่อหม้อเสาก็ถอนรากถอนโคนแล้วก็ถล่มลงมานะคะ
นอกจากนี้ยังมีเมนซึ่งอยู่ใกล้เคียงในพื้นที่นี้ถูกลมพายุพัดพังเสียหายเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ครับ